คุณผู้ชมไปทานเมนูอร่อยกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
นี่เป็นขนมแบบโบราณมาก
สารภาพเลยว่าเพิ่งจะเคยได้ยินเหมือนกันนะคะ
เป็นขนมโบราณของทางภาคใต้ในจังหวัดสตูน
ชื่อว่าขนมรางรถไฟ
หน้าตาเขาบอกว่าก็เหมือนรางรถไฟนั่นแหละ

ใช่ค่ะแล้วก็ขายสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นแล้ว
บอกเลยว่าถ้าทานแบบร้อนนะ

ใช่อีกชื่อหนึ่งของขนมรางรถไฟคือขนมห้องค่ะ
ก็จะมีสีเหลืองนวลแบบนี้นะคะ
ก้อนสี่เหลี่ยมสอดไส้สังขยา

นางยี่ระหลงมาตรนะคะ
แม่ค้าขายขนมในตลาดสด

ขนมห้องหรือว่าขนมรางรถไฟ

แล้วก็สืบทอดมาจากยายอีกต่อหนึ่ง
ใช้แป้งสาลีผสมกับไข่
จากนั้นใช้เนยทาแป้นพิมพ์แทนน้ำมัน

แล้วก็หยอดแป้งทับลงไปอีกรอบหนึ่ง
ก่อนจะปิดพิมพ์แล้วก็ใช้ไฟปานกลาง
พอขนมสุกก็จะประกบคู่ปั๊บ

ถ้าเป็นชุดก็ห้าชิ้นยี่สิบบาทจ้ะ

ที่เรียกว่าขนมห้องหรือขนมรางรถไฟ
เพราะว่าลักษณะพิมพ์ของขนม

เขาก็เลยเรียกกันมาแบบนี้ตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้ว

ก็ยังมีขนมจีบขนมโตเกียวแป้งสาลี
ขายอีกด้วยโดยจะมีไส้สังขยา

แต่ว่ารูปแบบขนมจะเป็นคนละอย่างกัน
เพราะว่าใช้ตัวแป้งแบบเดียวกัน

ม้วนเอานี่แหละไส้แบบเดียวกันเลย
โดยขนมห้องก็จะขายตามตลาดนัด

ตลาดนัดอำเภอควนโดนในวันพุธ
ตลาดนัดควนกาหลงในวันจันทร์
และตลาดนัดฉลุงในวันอาทิตย์

เพราะว่าถ้าไปผิดวันไม่เจอ

ก็ตระเวนขายไปเรื่อยแบบนี้สองปีแล้ว
มันจะมีไส้อยู่ตรงกลางใช่ไหมน้องใบตองมีไส้เป็นไส้สังขยา
ที่บอกไส้สังขยาไส้เผือกไส้มะพร้าวอ่อนก็เลือกทานกันดูได้นะคะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแม่ค้าที่เขาเนี่ยสืบทอดอนุรักษ์

ส่งลูกส่งหลานเรียนจบเพราะขายขนมชิ้นนี้

ผมว่าน่าจะเหมาะมากกับช่วงเช้าแบบนี้

แล้วก็มีกาฟงกาแฟมีชานะ